หลังจากเหตุการณ์นะคะการสลายผู้ชุมนุมทางการเมืองไปเมื่อวันก่อน
มีดาราหลายคนนะคะออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลค่ะ
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่รถพยาบาลไม่สามารถผ่านแนวกั้นของทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ทำให้มีคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วย
ซึ่งก็มีสองคุณหมอคนบันเทิงอย่างหมอฤทธิ์และหมอเจี๊ยบประกาศจุดยืนนะคะว่า
ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่สนับสนุนแถลงการห้าข้อของบุคลากรทางการแพทย์
โดยย้ำว่าโรงพยาบาลต้องเป็นสถานที่ปลอดภัยและเป็นกลาง
หมอต้องรักษาพลเมืองได้ทุกคน
การใช้ความรุนแรงควบคุมฝูงชนต้องสมเหตุสมผล
เจ้าหน้าที่ไม่ควรฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าสู่ผู้ชุมนุมที่สงบ
เพราะทำให้เกิดอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
งดใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อผิวหนังเยื่อบุและระบบทางเดินหายใจ
และข้อสุดท้ายนะคะเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง
เพื่อป้องกันความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าในฐานะบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่ง
ที่มีหน้าที่ต้องรักษาผู้ป่วยโดยไม่เลือกเชื้อชาติชนชั้นวรรณะ
รวมถึงทัศนคติทางการเมือง
ในขณะที่ดาราสายบุญอย่างโบวี่อัธมาเองนะคะ
ก็แนะนำคนที่รู้สึกไม่สบายใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คาถาชินบัญชรเก้าจบเพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับแผ่นดิน
เพื่อหวังว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วย